มีอีกหนึ่งเรื่องเป็นอุบัติเหตุที่เกิดกับรถจักรยานยนต์
กับรถจักรยานยนต์มีคันหนึ่งขับมาทางตรงเลยค่ะ
ส่วนอีกคันนึงเปลี่ยนเลนแบบกระทันหันอะแน่นอนเกิดอุบัติเหตุเลยจ้า
นี่ไงคะภาพจากกล้องเนี่ยเห็นชัดมากเลยว่ารถมอเตอร์ไซคันหนึ่งเนี่ยกำลังลงมาจากสะพานเห็นไหม
ตรงนั้นยังเป็นเส้นทึบอยู่เลยนะแต่พยายามจะเบี่ยงออกทางซ้ายเพื่อจะเลี้ยวเข้าซอยเห็นไหมคะ

รถจักรยานยนต์ที่ขับมาทางตรงเบรกไม่ทันนะคะ
ชนกันแบบเต็มเลยอะนี่ลองคิดดูนะเป็นรถจักรยานยนต์ชนกันนะ
ถ้ารถทางตรงที่มาเป็นรถเก่งอุบัติเหตุมันจะร้ายแรงกว่านี้นะ
จากคลิปที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้นำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคุณ คนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ที่ปาดหน้าลงมาเนี่ยนะ ยังไงครับ
บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะส่วนคนที่ขับมาทางตรงอะค่ะ
หายปลาร้าหัก ซี่โครงหักสองท่อน สะโพกหัก เอ็นขาฉีก
ปอดช้ำโอ้โห หนักเลยอะตอนนี้ต้องรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอซียู เลยนะคะ
ครับเบื้องต้นทางญาติเขาจะนำคลิปวิดีโอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปเป็นหลักฐานต่อ
เพื่อที่จะดำเนินคดีกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับขี่ปาดหน้าลงมาจากสะพานเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณปากซอยเลี่ยงเมืองปากเกร็ดอำเภอเมืองจังหวัดนทบุรี
หลายคนเนี่ยคุ้นเคยตรงนั้นอยู่แล้ว อุบัติเหตุมันจะลดลงได้นะคุณผู้ชม
ถ้าเราเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันในการเคารพกฎจราจรนะคะต้องบอกแบบนี้ว่า
เหตุการณ์นี้เห็นชัดเจนเลยว่ารถที่ลงจากสะพานเนี่ยปาดมา
แล้วก็ผ่านเส้นทึบมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงคุณก็ผิดแน่นอน
แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพี่ที่ขับรถมาที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะค่ะ ครับ
ที่เล่าสู่กันฟังแบบนี้นะครับก็เพราะว่าด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะครับ
เล่าเตือนกันทุกวันเรื่องของอุบัติเหตุนะครับเพราะว่าเรานั้นเป็นห่วงคุณผู้ชมจริง